แต่ไม่แน่ใจว่าหนุ่มคนนี้ฮะไปจ้างล้างแอร์แล้วช่างล้างท่าไหนเปลี่ยนอะไรไปบ้าง

ล้างเครื่องเดียวนี่แหละฮะนี่บิน
เฮ้ยล้างแอร์ปกติมันเขียนแค่สั้นนะเปลี่ยนน้ำยาแอร์ เออแต่มันยาวเฟื้อยเลย แล้วทำไมบิลยาว
ล้างแอร์ใหม่ แล้วฆ่าเชื้อ ซ่อม ซ่อมอะไรเนี่ย
มีซ่อมมีงานซ่อมด้วย ผมพยายามดูดูอยู่ว่ามันมีการ
เปลี่ยนบอร์ดแอร์หรือเปล่า ซึ่งถ้ามีเนี่ยไอ้อันล่างสุด อ๋อ
ชุดอะไร เปลี่ยนชุดอะไรสักอย่างเนี่ยคุณผู้ชม
คอมเพรสเซอร์เหรอ เออ เติมน้ำยา โอ้ดูหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะ
เนี่ยออกมา ห้าพันแปดร้อย งงสิครับ คุณรัตนพลครับ ห้าพันแปด
เสื้อสีครามคุณผู้ชมฮะเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบล
มาบยางพรที่ระยองก็ไปแจ้งความกับสภ.ปลวกแดงเลย
หลังจากที่คุณรัตนพลไปเรียกช่างมาล้างแอร์ที่บ้าน
แล้วตอนนั้นเห็นบอกว่ามีน้องชายอยู่บ้านคนเดียว
พอช่างมาล้างแอร์เสร็จยื่นบินมาให้ใบหนึ่ง

ยาวเฟ้อเลยนะ ห้าพันแปดร้อย บาทน้องชายเขาจ่ายเงินไป
พอตัวคุณรัตนพลเองกลับมาถึงบ้านตกใจอะสิ
ก็แค่เรียกช่างแอร์มาล้างแอร์ตั้งหลายครั้ง
ก่อนอันนี้ก็ไม่กี่ร้อยบาทเองทำไมรอบนี้จ่ายไปเกือบ หกพัน
น้องชายคุณรัตนพลบอกเพียงแค่ว่าช่างเนี่ยมาเติมน้ำยาแอร์เท่านั้น

ตัวน้องชายคุณรัตนพลเขาบอกคุณรัตนพลแบบนั้นนะ
พอถามไปอีกครั้งหนึ่งช่างบอกว่าโอ๊ยทำไปหลายอย่างเลยพี่

เจ้าของบ้านบอกช่างไม่ได้ขออนุญาตหรือแจ้งราคาก่อน

ซึ่งพอตรวจสอบแอร์ดูทุกอย่างก็อยู่เหมือนเดิมไม่ได้ทำอะไรนะ
มั่นใจว่าเอาล่ะอาจจะโดนช่างแอร์ช่อโกงหรือเปล่า
หรือไปหลอกเอาเงินค่าซ่อมแอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ตำรวจเนี่ยนัดคู่กรณีก็คือช่างแอร์ครับ
มาพบกันวันนี้แหละนะ แล้วก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์อืม
หากจะเรียกช่างแอร์มาล้างแอร์เนี่ยควรจะเรียกช่างประจำ
หรือว่าช่างที่ไว้ใจได้แต่ว่า
เราไม่ได้ด่วนตัดสินว่าช่างแอร์เนี่ยโกงเงินหรืออะไร
เพราะอันนี้สดร้อนเลยนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
เมื่อสักสองสัปดาห์ก่อนคุณแม่ผมก็ซ่อมแอร์เหมือนกัน
อันนี้ไม่ได้ล้างแอร์ธรรมดาแล้วต้องเปลี่ยนบอร์ดแอร์ซึ่งออกมา

บอร์ดแอร์ก็เหมือนจะเป็นสิ่งสักอย่างที่อยู่ในเครื่องแอร์นี่แหละ

ก็หาว่าถ้าเปลี่ยนบอร์ดแอร์มันเท่าไหร่ สามพันห้า
อันนี้ไม่รวมค่าแรงแล้วก็ค่าบริการอื่นด้วยนะ

ไม่แล้วแอร์ก็ตัวเล็กนะดูจะไม่กี่
ไม่รู้ว่าช่างเนี่ยแจ้งก่อนหรือเปล่าตั้งแต่แรก
จริงคือต้องบอกก่อนเนาะบอกคนที่อยู่บ้านก่อนว่า
ลูกค้าครับแอร์ของลูกค้ามีปัญหาแบบนี้นะคะ

แล้วเวลาซ่อมเสร็จเอาอะไรที่เปลี่ยนให้เขาดู
พี่วางเลยหนึ่ง สอง สาม สี่นี่พี่เปลี่ยนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แบบ
แบบเวลาเอารถยนต์ไปศูนย์ใช่ป่ะ